คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นเมาส์มอย
มีข่าวลือออกมาหนาหูมากว่าพี่ติ๊กชีโร่กับคุณภรรยาที่อยู่กินกันมา ยี่สิบห้า ปี เลิกรากันแล้วคุณ

ใช่คือพี่ติ๊กกับพี่อ้อพันธิราภรรยาเนี่ยมีข่าวเมาส์ออกมาก่อนหน้านี้ว่าได้เลิกรากันไปแล้วนะคะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทุกอย่างแฮปปี้ดีเวอร์
แม้จะมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็ปรับจูนกันได้
ส่วนประเด็นที่คนมองว่าลูกคนปัจจุบันหน้าตาเนี่ยไปละไม้คล้ายกับภรรยาเก่านั้น
พี่ติ๊กจะว่าอย่างไรไปฟังค่ะ
กับภรรยาเหรอครับกำลังวางแผนที่จะแต่งงานอีกครั้งครับ

มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจกันบ้าง

ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าลิ้นกับฟันใช่ไหมครับ
ผมเองก็เหมือนกับครอบครัวทั่วไปนะฮะ

ผมเนี่ยจะเป็นพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมที่จะไปตรงไหนก็จะไข่ไว้ทุกที่
ถ้าเราไม่มั่นคงแล้วก็ไหลลื่นไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นบางครั้ง
มันก็เป็นประเด็นที่แบบว่ามันเป็นสิ่งไร้สาระที่มันทำให้เกิดมีสาระขึ้นมา
เรื่องความรู้สึกของเราเนี่ยเวลาโมโหเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายอย่างที่ผมบอก
ว่าเป็นเหมือนพลุนะถ้าเรารอนิดนึงมันก็จะค่
ค่อย หายไป อืมอันนี้

จุดพลุนะแล้วก็เกิดว่ากระแสข่าวเนี่ยมันเริ่มหายมันก็จะค่อยหายไปนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ยืนยันว่าข่าวลือการเลิกราเตียงหักรักร้าวไม่เป็นความจริงเขายังรักกันดีอยู่นะคะ

รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ร้องเพลงนี้เสร็จอยากจะกลืนลูกกระเดือกตัวเองเข้าไปใหม่เลย